คุณผู้ชมพาไปดูอีกเหตุหนึ่งค่ะ เกิดขึ้นที่เชียงใหม่ต้องบอกว่าตกตกใจกันแล้วก็ใช้เวลาปลุกปล้ำกันอยู่นานกว่าจะแก้ไขสถานการณ์ได้ คือเป็นชายชาวไทยใหญ่คนหนึ่งเขาคลุ้มคลั่งแทงภรรยาสาหัส
ไม่พอเผาบ้านอีก ไม่พอยิงหนังสติ๊กใส่เจ้าหน้าที่บาดเจ็บกันไปหลายคนอีกนะคะ สุดท้ายต้องใช้รถดับเพลิงที่มีสายยางฉีดน้ำแรงดันสูงนั่นแหละ ถึงจะสามารถชาร์จเข้าจับตัวได้ค่ะ โอ้ ค่ะ
เนี่ยแหละค่ะ คือต้องฉีดกันแรงขนาดนี้เลยนะคะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยเทศบาลดอนแก้วและกู้ภัยเทศบาลหนองแฝกในอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมกับรถดับเพลิงสองคันด้วยกัน ต้องระดมฉีดน้ำใส่นายลุงแดงลุงทุนวัย สี่สิบ ปี ชาวไทยใหญ่ที่คลุ้มคลั่ง ใช้มีดแทงนางปากจานลุงทุนวัย สี่สิบ ปี ภรรยาบาดเจ็บสาหัส ภรรยา
เนี่ยพอถูกแทงก็ตะเกียกตะกายออกจากบ้านมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสารพีแล้วนะคะ หลังจากก่อเหตุแทงภรรยา นายลุงแดงยังไม่ยอมหยุดค่ะ ไม่ให้ชาวบ้านเข้าไป ก็ใช้หนังสติ๊กยิงใส่ชาวบ้าน เท่านั้นไม่พอจุดไฟเผาห้องพักคนงานของตัวเองอีก
ระหว่างนั้นเนี่ยรถดับเพลิงคันแรกของเทศบาลดอนแก้วเขาก็รุดมาดับเพลิง นายธิติพงษ์ขันสุยะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีกำลังเปิดหัวฉีดน้ำดับเพลิงกำลังจะดับเพลิง
เห็นสภาพไหมคะ ถูกนายลุงแดงเนี่ยเอาหนังสติ๊กยิงใส่โหนกแก้มใต้ตาด้านขวาหวิดโดนตาบอดไปอีก
เปิดภาพแจ้งว่าเป็นสามีภรรยาทะเลาะกันเนาะแล้วก็เผาแม่นบอกเรา แล้วผมมาดับไฟเลย เราเปิดแนมซอยห้องเลย
ยังไม่จบคุณผู้ชมตำรวจภูทรสารพีและกู้ภัยมาถึงก็พยายามจะเข้าไปจับกลุ่มนายลุงแดง
นายลุงแดงก็ขัดขืนต่อสู้ใช้หนังสติ๊กยิงออกมาใส่เจ้าหน้าที่เป็นระลอกระลอกนะคะ
ในมือยังถือมีดปลายแหลมที่ใช้แทงภรรยาอยู่ด้วย
เจ้าหน้าที่ก็พยายามจะเจรจาให้มอบตัวแหละแต่ว่านายลุงแดงไม่ยอม
สุดท้ายตัดสินใจเนี่ยแหละค่ะเอาน้ำจากรถดับเพลิงเนี่ยฉีดเข้าไปในห้องพักเลย
ฉีดเข้าไปในห้องที่นายลุงแดงอยู่นี่แหละจนผนังไม้อัด
ล้ม นายลุงแดงก็พยายามจะสู้นะคะแต่ว่าสู้แรงดันของรถน้ำดับเพลิงไม่ไหว
ก็ล้มลงไปเจ้าหน้าที่และกู้ภัยถึงได้เข้าไปชาร์จตัวแล้วก็จับตัวมาได้อย่างทุลักทุเล
ใช้เวลาทั้งหมดคุณผู้ชมเกือบสามชั่วโมงค่ะ
จากนั้นก็นำตัวนายลุงแดงมาใส่กุญแจมือนำตัวไปดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บสาหัสวางเพลิงและต่อสู้ขัดขวางการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่
ไปสอบถามเพื่อนคนงานว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมคลุ้มคลั่งกันได้ขนาดนี้
เขาบอกว่านายลุงแดงเนี่ยมักจะมีอารมณ์โมโหแล้วก็ทะเลาะกับภรรยาเป็นประจำเรื่องภายในครอบครัวนี่แหละค่ะ
พอโมโหทีไรก็อลวาดอย่างหนักจนเหมือนวันนี้เนี่ยทะเลาะกัน
แล้วก็เกิดคลุ้มคลั่งมากก็เลยลงมือก่อเหตุแบบนี้แหละค่ะ